กันเป็นแก๊งเลยค่ะคนดีที่ไหน

เขามีใครบ้างนะเกรทวรินทรเจมส์จิรายุอาเล็กธีรเดชบอยปกรณ์

ล่าสุดเนี่ยกลับมาทำยูทูปกันอีกแล้วนะคะ

บอกเลยว่าฮาฮาบ้านแตกไปเลย
เออซึ่งการกลับมารวมตัวครั้งนี้

หนึ่งในสมาชิกแก๊งคนดีที่ไหนค่ะ
อย่างหนุ่มบอยปกรณ์นี่แหละได้เล่าถึงความพิเศษครั้งนี้ให้ได้ฟังกัน
ว่านอกจากความสนุกความเกลียนแล้วนะ
รวมตัวแฟนสาวของสมาชิกในแกง
อย่างสาวโบสาวเฟย์จะมีให้ได้เห็นนะเปล่า

อันนี้ไม่ได้ปฏิเสธนะจ๊ะ

รวมตัวพระเอกมันยากเย็นยังไงบ้าง

คือขนาดเนี้ยกลับมาซีซั่นนี้

จะมีแบบว่า อี พี พิเศษที่รวมตัวแฟนๆไหม

ความจริงก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือมีคุยกันครับ

มันก็คงสนุกดีอะแบบมาจับคู่เล่นเกมกัน

จริงมันมีคนดีอยู่จริงไหมคะในแก๊งนี้เนี่ย

ชาคาลีนกับแจ๊กกะลีนคนละคนกันนะคะ
แก๊งเขามีแฟนทุกคน
แจ็คกี้ชาคลีนไปใช่ไหมพี่แจ๊ค ต้องรอลุ้น อ๋อไม่รู้หรือว่าชวนแจ็คกะลีน
หรือจะชวนแจ๊กกะลินคนนี้ไปก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูอีพีต่อไป